เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ลงพื้นที่นะครับที่จังหวัดเพชรชบุรีด้วย
ไปตรวจการทำงานของเจ้าหน้าที่

ก็จุดแรกก็ไปดูที่บริเวณเขื่อนเพชร
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการทักทายกับพี่น้องประชาชน
แล้วก็บอกกับพี่น้องประชาชนนะครับบอกว่า
ก็ขอให้ทุกคนมั่นใจแต่จะไม่ให้น้ำท่วมเลยคงลำบาก
แต่ถ้าท่วมต้องท่วมให้น้อยและท่วมให้สั้น
ก็คือระยะเวลาท่วมต้องสั้นที่สุด
ตอนนี้ทางหน่วยงานรัฐเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือดูแล
โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำนะครับ
ฟังเสียงของนายยกรัฐมนตรีหน่อยฮะ
วันนี้ที่เราแก้ปัญหาได้รัฐบาลนี้ปีที่แล้วให้เงินมาลงทุนมาทำงานที่นี่
ทำเส้นทางระบายน้ำใหม่ขึ้นมาวันนี้โอเค
สามารถใช้ใช้ได้ประมาณสักห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตร
นี่ช่วยไปเยอะนะแต่ก่อนไม่มีอะไรคลองเนี่ย
และมีอีกสองคลองที่อยู่ในแผนการออกแบบไปแล้ว
ใช้วันปีหกสองยังติดปัญหาเรื่องการใช้ที่ดินอยู่
เป็นที่ของประชาชนทั้งสิ้นนั่นแหละถ้า
ถ้าไม่ถึงไม่ยอมไม่ให้สละให้ทางพื้นที่
หรือไม่ไปอยู่ในการเจรจาชดเชยให้
มันก็สร้างคลองไม่ได้ ปัญหาก็จะเกิดขึ้นซ้ำแล้ว
นี่คือปัญหาของประเทศไทยนะ
คือที่นายกพูดนี้เพราะว่ามันมีแผนโครงการนี้คุณครับ
แล้วก็อีกหลายคลองเพื่อเป็นการประบายน้ำ
แต่ว่าบางจุดเป็นพื้นที่ของประชาชน

ถ้าประชาชนไม่ให้ขุดก็จะยากนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้นอกจากนายกเดินทางไปที่เขื่อนเพชร
แล้วก็ไปรับฟังคำบรรยายสรุปในการบริหารจัดการน้ำแล้ว
เก้า ที่อำเภอท่ายางนี่แหละครับก่อนจะเดินทางกลับนะครับ
เมื่อวานี้มีชาวเพชรชบุรีให้กำลังใจ
กอดเข้ามาบอกนายอยากให้เป็นนายกต่ออะไรอย่างนี้นะฮะ

ซึ่งเป็นเลขทะเบียน เจ็ดกไก่ททหาร เจ็ดศูนย์

นายกรัฐมนตรีก็ลดกระจกลง
ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะกล่าวสั้น
บอกว่าสู้เห็นรอยยิ้มทุกคนก็โอเคแล้ว
วันนี้มาเป็นกำลังใจทุกคนทำได้แล้ว
แต่มาขอติดตามสถานการณ์กันหน่อยนะครับ
ซึ่งนายกรัฐมนตรียังได้จับมือพร้อมสวมกอดชาวเพชรบุรี

ทำให้ชาวบ้านก็ดีใจ
พร้อมบอกว่าดีใจที่นายกรัฐมนตรีเดินทางมา
ดีใจที่นายกไม่ทิ้งประชาชน
และก็ไม่ลืมคนเมืองเพชรนั่นเองนะครับ
นี่คือเมื่อวานนี้ที่เข้าไปตรวจเยี่ยมการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ